การเกิดขึ้นในพื้นที่ปฐุมธานีนะครับก็มีสองคนครับชายสองคน
คนหนึ่งตัดสินใจเอามีดไปแทงชายสูงอายุ
ขณะที่ชายคนนั้นกำลังหลับอยู่เบื้องต้นคาดว่าอาจจะเกิดจาก
สาเหตุคือทะเลาะกันไม่ลงรอยกันครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ภาพเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ถูกบันทึกเอาไว้ได้ด้วยกล้องวงจรปิด
ใกล้กับที่เกิดเหตุคนร้ายก็ถือมีดออกมาจากบ้าน
หลังจากนั้นก็ลงมือแทงชายสูงอายุที่มีอาการมืนเมาสามครั้ง
ก่อนจะแน่นิ่งนั่งอยู่บนโต๊ะหินอ่อน เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในหมู่บ้านนริศรา
ซอย ห้าสิบสอง ตำบลบึงน้ำรัก อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี
ผู้เสียชีวิตคือนายวิเชียรสุวรรณอำไพครับอายุเจ็ดสิบปีพร้อมกันนี้ตำรวจ
ภูทรธัญบุรีนั้นก็ควบคุมตัวคนร้ายที่ลงมือก่อเหตุเอาไว้ได้
ทราบชื่อคือนายจรูนจิตกระเสริมอายุ สามสิบเจ็ด ปี ชาวบุรีรัมย์ครับ
พร้อมกับมีดปลอกผลไม้เปื้อนเลือดที่ใช้ก่อเหตุหนึ่งเล่ม ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับ
สอบสวนนายสมบูรณ์แสงสีจันทร์อายุ สี่สิบเก้า ปีเพื่อนบ้านบอกว่า
ผู้เสียชีวิตเนี่ยมักจะเมาสุราเป็นประจำขณะเกิดเหตุเมื่อเดินไปถึงหน้าบ้าน
จรูนก็มีปากเสียงกันจากนั้นนายจรูนก็วิ่งออกมาจากบ้านพร้อมกับมีด
ปรีเข้าไปแทงผู้เสียชีวิตก่อนจะหลบหนีเข้าไปภายในบ้าน
ด้านพันธุ์ตำรวจโทบุญเรืองพันธนูสารวัตรสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรธัญบุรีบอกว่าเบื้องต้นให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
เขตหนึ่งตรวจสอบแล้วก็เก็บพยานวัตถุในที่เกิดเหตุ
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ